ไปทานบะหมี่ระดับตำนานเลยทีเดียวขายมานานกว่าเจ็ดสิบปีเลยนะ
บอกให้บะหมี่ร้านนี้ บอกเลยว่าสูดปากเพราะว่า รสชาติมันสุดยอด ปากเลยเหรอ
เป็นบะหมี่เกี้ยวหมูแดงที่เป็นระดับตำนานไปดูหน้าค่าตากันหน่อย
หน้าร้าน ไปดูหน้าร้านกันหน่อย ร้านก๋วยเตี๋ยวครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสีไทย
ถนนศรีพุนพินตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนะครับ
เขาขายก๋วยเตี๋ยวหมูแดงอบสูตรดั้งเดิมมานานกว่าเจ็ดสิบปีแล้ว
แต่ยังคงเอกลักษณ์ความอร่อยที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเลยทีเดียว
เจ้าของร้านเขาเล่าว่าที่ร้านเปิดขายมานานตั้งแต่รุ่นกง
ทำขายจนมาจนถึงปัจจุบันรุ่นของตัวเองเนี่ย
เป็นรุ่นหลานคือรุ่นที่สามแล้วโอ้โหขายมานานมากเลยนะครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่นะจะรู้จักร้านนี้ในชื่อร้านที่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าวัด
เตี๋ยวหน้าวัดนี่ เออเพราะว่าเขาขายอยู่หน้าวัดพระโยกครับ เตี๋ยวหน้าวัดนี่
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาบอกว่าโอ้โหทานแล้วติดใจ
สุดท้ายต้องกลายมาเป็นลูกค้าประจำโดยทันทีเพราะมันอร่อยจริงเลยนะครับ
ชอบที่จะสั่งบะหมี่เกี้ยวแบบแห้งนี่เป็นทีเด็ดของทางร้านเลยนะ
ไปแล้วต้องสั่งให้ได้เพราะว่าสูตรบะหมี่แห้งของที่ร้านเนี่ยนะ
เขาจะมีนี่น้ำซอสหมูแดงเฉพาะทางของทางร้านเขา นี่นี่แบบนี้เห็นไหม นี่ไง
ข้นมาก คนจักจัก นี่แหละครับเขาจะราดในชามก่อนที่จะเสิร์ฟให้กับลูกค้าด้วย
ซอสน้ำแดงเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะที่ร้านเขาทำมาตั้งแต่รุ่นอากงเริ่มทำขายอะนะ
ส่วนหมูแดงก็จะเลือกหมูเนื้อแดงที่ใหม่สดนำมาหมักตามสูตรจนมันเข้าเนื้อแล้วนำมาอบ
ส่วนเกี้ยวหมูสับก็จะทำเองทุกวัน ส่วนเส้นบะหมี่จะใช้เป็นบะหมี่ไข่ครับ
เพราะว่าเส้นมันจะเหนียวมีทั้งแบบเส้นแบนเส้นกลม
มีเลือกสั่งได้นี่เห็นไหมเส้นแบนก็มีเส้นกลมก็มี
เส้นแบน บะหมี่หยกก็มีด้วยน้องใบตองเยอะแยะมากมายหรือจะสั่งเส้นใหญ่
เส้นเล็กอะไรก็ได้หมดเพราะว่าเรามีให้ทุกเส้นนะครับ
แล้วยังมีอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจก็คือ หมูอ่าก๋วยเตี๋ยวหมูหมูแดงน้ำใส ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องทานนะ น้ำใสเขาก็มี เหมือนกัน อื้อฮือ ดู ดิ
ปากเต็มคำจริงสั่งเป็นเกี้ยวแห้งก็ดีอย่างที่บอก
ของแห้งนี่อย่างนี้ก็อร่อยนะครับ เห็นแล้วหิวใช่ไหม หิวจัง ค่ะ
เกี้ยวน้ำก็ดีเพราะว่าสดแล้วมันคล่องคอมากเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมน้ำซุปที่ใช้เป็น
ซุปกระดูกหมูส่วนเล้งเคี่ยวจนนุ่ม
น้ำซุปมันเลยหวานเข้มข้นด้วยกระดูกหมูไง
เสิร์ฟมาพร้อมกับบะหมี่แห้งเลยแหละ
สดคล่องคอครับอย่างที่บอกขายมาแล้วสามรุ่นแบบนี้
คนทานมาเยอะมากเลยทีเดียวเลยนะครับ

ขายมาตั้งแต่สูตรอากงจนถึงรุ่นหลานเนี่ย
ขายนานขนาดนั้นเมื่อไหร่ขายหมดคะ โอ้ย

แล้วก็ขายเนี่ยชามหนึ่งไม่แพงด้วย

พิเศษ สี่สิบห้า บาทแพงขึ้นมาอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ

บอกเลยนะครับร้านนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวสีไทย
อยู่หน้าวัดพระโยกอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีขายตั้งแต่แปดโมงเช้า
จนถึงสี่โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ปิดทุกวันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์อย่าไปวันอาทิตย์ไปแล้วไม่ได้กิน
ไปถามคนแถวนั้นก็ได้ถ้าไปไม่ถูกก๋วยเตี๋ยวหน้าวัด
แต่คุณพี่ทานแล้วดูอร่อยจังเลยอะ

แต่ตอนนี้เนี่ยต้องกินแบบนี้ไปก่อน